แต่ของแปลกนี้ผมเองก็ไม่เคยกิน

ผมได้ยินแต่คนขายคนเลี้ยงแล้วรวย นะฮะ
ไปดูพี่ถาวรเพชรนอกอายุห้าสิบแปดปี
เป็นนักธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นี่แหละ
ตัดสินใจกลับบ้านที่ตะบนบ้านพลวงอำเภอปราศาสตร์ที่สุรินทร์ครับ
เลี้ยงหนูนาหรือว่าหนูพุกในบ่อซีเมน
ชื่อว่าเพชรนอกฟาร์มสุริน
แล้วก็ยังเปิดเพลิงร้านขายหนูนาอบโอ่งด้วยนี่แหละฮะ
พี่ถาวรเนี่ยเล่าบอกว่าเลี้ยงหนูในบ่อซีเมนนะ

แล้วก็อบโอ่งขายมาประมาณห้าเดือนกว่าแล้วเพราะอะไร
เพราะเห็นแถวนี้ยังไม่มีใครทำก็เลยทำหนูนาอบโอ่งมาขายดู
ผลตอบรับดีครับคุณผู้ชมครับขายได้วันละยี่สิบตัวขึ้นไป
ซึ่งทางร้านยืนยันว่าไอ้ที่เห็นเหลืองแบบนี้
ไม่ได้ฉีดสีไม่ได้ทาสีแน่นอน
จะอบจนมันเหลืองแบบนี้เอง
ส่วนราคาขายอยู่ที่ความใหญ่ของตัวครับ
ไล่ตั้งแต่แปดสิบจนถึงสองร้อยแปดสิบบาท
นอกจากนี้ยังมีเนื้อเนื้อหนูนาแร่
บรรจุถุงแช่แข็งขายอีกด้วยนะครับ
ขณะนี้เขาบอกว่ากระแสตอบรับดีมาก
เป็นก๊อฟเป็นปุ้ยทำไหม ทำค่ะ
เขาบอกว่าต่อเดือนตอนนี้เหยียบแสนครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับตอนนี้ต่อเดือนเหยียบแสน
ส่วนใครที่สนใจอยากจะลองชิมดูสักครั้งนะฮะ
หนูนาอบโอ่งพี่ถาวรหรือลุงถาวรเนี่ย
ไปที่สี่แยกไฟแดงอำเภอปราศาสตร์
ไปทางประโคนชัยประโคนชัย
ประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับอยู่ซ้ายมือ
ตรงข้ามร้านเชียงกงอะไหล่
สังเกตได้ง่ายจะมีป้ายแดงตัวใหญ่เลยสีแดงนะ
หนูอบโอ่งนะครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์

ประโคนชัยทางไปประโคนชัย
ไม่น่าเชื่อนะฮะแค่มีเต็นต์อันเดียวอยู่ริมถนนนี่